ดูหัวข้อข่าวข่าวต่อไป

งูหลามนอนเล่นใต้เถียงนา

เพราะว่างูหลามตัวนี้ท่าทางดุร้ายด้วย

ก็เรียกเจ้าหน้าที่เข้าไปจัดการให้หน่อย

มามานอนเล่นในกระสอบกันหน่อยนะฮะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างกรสินจับงูหลามขนาดใหญ่

ขณะงูกำลังนอนขดตัวอยู่ใต้เถียงนาของชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่อาศัยความชำนาญจับงูใส่กระสอบได้อย่างปลอดภัยนะครับ

เพื่อเตรียมทำนาปีหลังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
เมื่อไปถึงก็เขาก็นั่งพักตามสบายบนเถียงนาอยู่
สักพักได้ยินเสียงแปลกอยู่ด้านล่าง
ทันทีที่ก้มไปดูต้องตกใจเพราะพบงูขนาดใหญ่
ขดตัวอยู่แล้วก็อาจจะขู่มีเสียง ฟอฟอเนี่ยนะฮะ
รีบแจ้งเพื่อนบ้านให้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้ช่วยกันจับหน่อยแต่วินาทีนั้น

จะกล้าลงจากเถียงนาหรือเปล่านะฮะ
น่าจะยังอยู่ต้องรอเจ้าหน้าที่มานะ
ก็เลยโทรบอกเพื่อนนะครับบอกว่างูอาจจะทำร้ายชาวบ้านได้

เพราะงูหลามตัวนี้แสดงอาการดุร้าย
ว่างูเข้าไปนอนขดหลบฝนและกำลังจะเล็งหาเหยื่อด้วย

ขณะที่เจ้าหน้าที่เองได้นำงูไปปล่อยคืนธรรมชาติห่างจากชุมชนแล้ว
พร้อมเตือนชาวบ้านให้ระวังสัตว์เลื้อยคลานในช่วงนี้

มักจะมีสัตว์เลื้อยคลานออกหาอาหารจำนวนมากนะครับ